พาคุณผู้ชมไปที่ศรีราชาชนบุรีนะคะไปดูป้ายบอกทาง
ป้ายนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจะบอกว่าแหลมชะบังแล้วขี่ตามด้วยสถานที่
สถานที่หนึ่งไม่มีนะในจังหวัดชนบุรีไม่มีเนี่ยค่ะ แหลมอะไรอะคุณ
แหลมแบ้ง ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่โทอีกอะนั่นมัน ใช่เหรอ ไม่หันอากาศ
แหลมชะบัง มันต้องแหลมฉบังใช่ไหม แหลมแหลมแอร์บัง ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
รวมถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนสายเขาชีหนองค้อเรียกร้องนะคะ
บอกว่าภาครัฐมาดูหน่อยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อย
ป้ายบอกทางมันแปลกมันติดตั้งอยู่บริเวณนี้นานนับปีแล้วนะคะ
ภาครัฐก็ยังไม่ดำเนินการแก้ไขให้ถูกสักทีจนกระทั่งหลายคนเนี่ย
เข้าใจผิดเนี่ยก็ต้องชี้แบบนี้นะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูนะคะ
พบว่าเป็นป้ายไวนิวเขียนว่าพัทยาแหลมจุดนี่แหละ
ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเนี่ยนะทลสาม
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าไอ้แหลมเอ้งเอ้งแบ้งอะไรเนี่ย
ไม่มีพื้นที่ในพื้นที่ศรีราชามีแต่แหลมชะบัง
ป้ายอันนี้ติดมาตั้งแต่กลางปีปีที่แล้วละ
งั้นเป็นแหลมชะบังเพราะฉะนั้นแล้วก็
โดยงานที่เกี่ยวข้องไปทำให้ถูกนะฮะ
คนในพื้นที่เขารู้แต่คนที่มาจากต่างถิ่นแล้วจะไปเที่ยวในพื้นที่
เขางงนะ จะไปแหลมชะบังทำไมหาทางไปไม่เจอสักที
มันเป็นปัญหาได้นะคะอย่ามองเป็นเรื่องเล็ก กลายเป็นแหลมแอร์บัง
แอร์บังเอาแก้ให้หน่อยผ่านมาหกเดือนแล้วนานเกินไปนะคะ